การนี้ครับคนเป็นแม่นอนไม่หลับเลยเพราะว่าลูกสาวเนี่ยสอบติดคณะเภสัชศาสตร์

สอบติดมหาวิทยาลัยเตรียมจะไปมอบตัวก็ต้องไปตรวจร่างกายปรากฏว่าตรวจฉี่แล้วเจอฉี่ม่วง

สารที่พบในใบที่ไปตรวจร่างกายระบุว่าเป็นเมทแอมเฟตามีน

แล้วลูกสาวไม่ได้เป็นเด็กเกเรไม่ได้เสพยา
ไปตรวจแล้วเจอผลฉี่สีม่วงได้ยังไง

มาจากไหนเนี่ยแม่เครียดลูกเองก็เครียดครับ
เรื่องต้นครอบครัวคุยกันคาดว่าอาจจะเกิดจากอาหารเสริมที่ลูกสาวสั่งซื้อทางออนไลน์เอามากินหรือเปล่า

คุณแม่นันนพัฒน์อายุ สี่สิบห้า เอาเอกสารเอาเนี่ยครับอาหารเสริมมาโชว์ให้ดู
และคาดว่าในตัวอาหารเสริมอาจจะมีส่วนผสมเมทแอมเฟตามีนซึ่งเป็นสารประกอบชนิดเดียวกันกับที่เจอในยาบ้าหรือเปล่า
ถึงทำให้ลูกสาวของแม่พอไปตรวจฉี่ที่โรงพยาบาลแล้วพบเป็นสีม่วง
ทั้งที่ลูกสาวไม่เคยเสพยาไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเอากันไกลตัดโชว์ให้ดูแบบนี้เลยครับ
อยากจะให้พิสูจน์หน่อย ลูกสาวสอบติดคณะเภสัชศาสตร์ จะต้องรายงานตัว สามสิบ พฤษภาคม นี่ ยี่สิบแปด แล้วนี่ อีก สอง วันเองอะ ยี่สิบแปดแล้ว ค่ะ
แล้วถ้าหากว่าผลตรวจร่างกายเอาไปยื่นให้แล้วบอกว่าเนี่ยเด็กคนนี้มีฉี่สีม่วงพบสารเมทแอมเฟตามีนจะเข้าเรียนได้ไหมล่ะ
สิคะ อนาคตทางการเรียนอนาคตอันสดใสจะต้องดับวูบลงหรือเปล่า เหตุการณ์นี้แม่สงสัยลูกสงสัยครับ ก็เลยอยากจะให้ตรวจสอบ แปลกใจมาก
ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวที่สั่งซื้อมาเนี่ยก็มีเลขทะเบียนเลขอย.ชัดเจนนะเอ๊ะแล้วไอสารนั้นมันจะผสมอยู่ด้วยจริงๆหรือเปล่าเนี่ยถ้าไม่ได้ผสมอยู่ในนี้แล้วมันมายังไง อื
ลูกสาวบอกว่าสั่งซื้อมาเนี่ยจากทางออนไลน์นะ แล้วเขาก็ยืนยันว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพตรวจสอบแล้ว มืดแปดด้านไปหมดครับตอนนี้ ไปพึ่งตำรวจก่อน อืม
ไปแจ้งตำรวจสภ.ประโคนชัยในจังหวัดบุรีรัมย์ให้ทราบเรื่องเอาไว้แล้วเพื่อความบริสุทธิ์ใจ ลองฟังคุณแม่ครับ
มันเกิดจากความไม่รู้ของเด็ก แล้วก็ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าเขาจะใส่ลงมาในอาหารเสริมให้เรากิน สิ่งที่เรากินเข้าไปน่ะ เรากินด้วยความไว้ใจ แต่เขาเหมือนกับ
ไม่บริสุทธิ์ใจขาดความซื่อสัตย์ในวิชาชีพของตัวเองอะค่ะที่ทำของออกมาแบบนี้ให้คนได้กินแล้วเกิดปัญหาอย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่าใครจะโดนเหมือนเราบ้าง
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณแม่เขาสงสัยแล้วก็อยากจะรู้คำตอบนะฮะ ก็เดี๋ยวคงต้องรอติดตามครับว่าทางเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาจะมีคำชี้แจงเพิ่มเติมอย่างไร ใช่หรือไม่ใช่ ค่ะ ค่ะ
ลิตภัณฑ์ของเขาหรือเปล่า อ๋อคือเขาจะบอกว่าสรุปแล้วเนี่ยไอ้ขวดเนี่ยผลิตภัณฑ์นี้อาจจะทำลอกเลียนแบบมาเป็นของปลอมแล้วอาจจะไปผสมสารเหล่านี้หรือไม่
เพราะว่าของแท้ของที่เขาทำไม่มีแน่นอนเขายืนยัน
แต่จะมีใครไปปลอมแปลงแล้วก็มีการผสมสารนี้เข้ามาหรือไม่

ไล่เช็คคงไม่ยากครับย้อนกลับขึ้นไปต้นทาง
สั่งร้านไหนใครเป็นคนขายส่งมาจากไหนล็อตการผลิตยังไง
ระหว่างนี้ครับเราตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม

รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
อธิบายถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมกลูตาไทโอน
เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เซลล์ในร่างกายมนุษย์เนี่ยสังเคราะห์ได้เอง
เป็นสูตรโมลิกุลคนละตัวกับยาบ้า
ค่ะ ดังนั้นเป็นไปไม่ได้ครับ
เป็นไปไม่ได้ที่จะมีการตรวจวิเคราะห์ผิดพลาด
แนะนำให้เอาผลิตภัณฑ์นั้นไปตรวจอย่างละเอียด
หรือไปตรวจร่างกายอีกครั้งหนึ่ง
ลองฟังอาจารย์ออสอธิบายเพิ่มเติมครับ
กลูตาไทโอน ที่จะเป็นตัวที่จะ ทำให้ร่างกายไม่ผลิตเม็ดสีเนี่ย
หรือว่าวัยรุ่นเข้าใจว่ามันเพิ่มความขาวเนี่ย
สูตรโมเลกุลทางเคมีนะฮะสูตรเคมีของมันเนี่ย
คนละตัวกันกับเมทแอมเฟตามีนหรือว่ายาบ้าเลยนะครับ
เป็นมะม่วงกับแอปเปิลเลยคนละอย่างเลยนะฮะ
ก็คือกลูตาไทโอนเนี่ยเป็นคนละพวกเลยนะ
ส่งมาตรวจอีกครั้งหนึ่งกระปุกที่น้องเขากินนะฮะส่งมาตรวจนะคร
หรือ อ่าคณะเภสัชตรวจ ปัสสาวะน้องอีกรอบหนึ่งนะครับ

เพื่อความสบายใจและทำให้ทุกฝ่ายหายสงสัย

คือตรวจผลิตภัณฑ์อย่างละเอียดอีกครั้ง
กับตรวจร่างกายน้องอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วเดี๋ยวมันน่าจะเจอคำตอบและต้นต่อที่แท้จริงว่าเกิดจากอะไร
เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมครับ

เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ามีการลอกเลียนแบบกันจริง
ทำแบบนี้เจ้าของผลิตภัณฑ์จริงๆเขาก็เสียหายด้วยนะคะ